ผู้ว่าราชการ จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ท่าน หัวหน้าส่วนราชการตลอดจนถึง เพื่อนราชการ
สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พี่น้อง ประชาชน
ว่านี่ก็ว่าสิแปด ว่านี่ก็ว่าสิแปด
รายการรัฐการณ์จังหวัดน้ำคอร์นรัฐสีมา